มากันที่งานยิ่งใหญ่ประจำปีนะคะสำหรับการรำลึกการจากไปของราชินีเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ครบรอบ ยี่สิบหก ปีในปีนี้ที่วัดทับกระดานอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะยังคงยิ่งใหญ่ตระการตาเช่นเคยเพราะว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยคือวันที่ สิบสาม มิถุนายนเลยเป็นวันที่แม่พึ่งจากไปนั่นเองนะคะ ก็มีทัพศิลปินจากทั่วฟ้าเมือค่ะค่ะ งไทยค่ะเดินทางมาผลัดเปลี่ยนมอบความสุขทางเสียงเพลงให้กับแฟนคลับของแม่พึ่งมากมาย ไม่ว่าจะเป็นนักร้องสาวสายเลือดสุพรรณนะคะอย่างน้อง อืม
ปวลีค่ะแล้วก็มีคุณลำยองน้องหินห่าวด้วยนะคะคุณยุยยาดเยอะนี่มาเป็นประจำทุกปีเลยค่ะแล้วก็คุณสลักจิตดวงจันทร์พร้อมด้วยศิลปินค่ายแกรมมี่โกอีกมากมายค่ะคุกคักเลยหรอคุกคักมากใช่ค่ะและที่เห็นได้รับเสียงปรบมือจากแฟนเพลงอย่างมากก็คือการขึ้นร้องเพลงคู่กันของทายาทเพียงคนเดีย
ของแม่พึ่งนั่นก็คือคุณเพชรภัควัฒน์และคุณพ่อไกรสอนลีละเมคินนั่นเองค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะฮะพี่น้องศิลปินที่อยู่ข้างหลังเวทีด้วย
แม่เสียดายจังถ้าไม่ได้ดูแค่นี้
ด้วยสำหรับงานลำลึกถึงราชินีเพลงนักร้องลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ปีที่ ยี่สิบหก นี้นะคะ
ก็จะจัดต่อเนื่องยาวไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ซึ่งก็ยังคงมีทัพศิลปินเพลงลูกทุ่งทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่
รอคิวขึ้นเวทีมอบความสุขให้กับแฟนเพลงของนักร้องลูกทุ่งผู้ล่วงลับได้ฟังกันอีกมากมายยาว
ยาวไปใครพลาดเมื่อวานไม่เป็นไรงานจัดต่อเนื่องนะคะ
ยังคงไปได้ถึงวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนเลยนะคะ
เพราะว่าเมื่อเช้ามีคุณผู้ชมส่งไลน์มาบอกว่าไปงานที่วัดทัพกระดานมาสองคืนสองวันติดกัน
คนแน่นมากคนเยอะมากบอกเลยว่าถ้าไม่ได้ไปแม่เสียดายจัง นะคะ
เป็นประจำทุกปีจริงที่จังหวัดสุพรรณบุรีเขาจะคึกคักแบบนี้นะคะที่วัดทับกระดานนะคะคุณผู้ชม